ไปหาสามหนุ่มหล่อก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกเลยว่าหล่อแบบคูณสามหล่อแสบตาเลยนะออร่าความหล่อ บ้านพ่ออั๋นภูวนาถคุณผู้ชมค่ะตอนนี้กระเตงลูกสองออกงานไปแล้วนะคะมาแบบพ่อลูกผูกจิตคูณ ใครอะใครอะส่องอยู่เนี่ย
เป็นธีมชุดยีนเป็นเอี๊ยมยีนน่ารักมากนะคะ
เห็นไม่ค่อยบ่อยนะบ้านนี้เวลาออกมาอีเวนต์อะไรแบบนี้
อ่านบอกว่าเวลาจะพามาออกงานแบบนี้ต้องคุยกันก่อนที่บ้าน
เคลียร์กันชัดก่อนนะว่าน้องก็ต้องเป็นคนรับฟังนะ
ถ้าไม่ตามบรีฟก็อาจจะมีงอแงบ้างตามภาษาเด็กคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องเข้าวงการบันเทิงค่ะพี่อันบอกเลยว่าไม่ปิดกั้นเลย
ถ้าลูกโตไปแล้วอยากจะเป็นดารงดาราซุปตาอะไรเอาเลยลูก
แต่ณตอนนี้น้องยังเด็กอยู่ก็เลยไม่แน่ใจว่าลูกยังชอบหรือเปล่า
ถ้าเล่นดนตรีเนี่ยพ่อเชียร์สุดใจเลย
อยากจะให้เรียนเพียโนนะคะ

อยากจะให้ลูกเล่นแต่ว่าติดนิดนึง
คุณผู้ชมลูกชายเขาไม่ชอบเปียโนเลย

จะชอบอะไรเล่นอะไรแทน

แต่ก็ถามเขาบ่อยมากเลยว่าจะเรียนเปียโนไหม

พี่คิดว่าเขาควรเล่นดนตรีสักอย่าง

ได้หมดแต่มือเด็กกดไม่ได้ตอนนี้

เป็นโนไหมเป็นโนไหม

เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถามใหม่ โอ้ยลูกอยากตีกลองคุณพ่อก็อยากจะให้เล่นเปียโนเพราะอะไรไหม พี่อั๋นเขาเป็นคนโรแมนติก ตีกลองอืมโอ ใช่เขาแบบเป็นเห้ มือนกับเป็นความฝันของเขาก็อยากให้ลูก มาสานฝันแต่ไม่เป็นไรลูกชอบตีกลองก็ตีกลองไปก่อน เล่นได้หลายๆอย่างยิ่ง ดี ค่ะ ใช่ ค่ะอืม ตีกบ อะเก็บไว้ก่อน โอ้ ใช่